บอกว่าพวกเราสามคนตื่นเต้นมากจริงนะคะ

ว่าแม่บุ๋มเนี่ยออกมาแถลงข่าวนะคะ

ไปฟังเลยค่ะ หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะก็
ก็เลยไม่มีใครทักก็ไม่ได้บอก
เพราะว่าเราอยากเห็นใจจริงบุ๋มนะ
วันที่เขาคลอดออกมาเขาสมบูรณ์

เชื่อว่าแม่สี่สิบกว่าหลายคนเป็นเหมือนบุ๋มค่ะ
แล้วพอพอมาที่โรงพยาบาล
ถามว่าขั้นตอนคนสี่สิบกว่าท้องเนี่ย

นิดนึง ซึ่งทางคุณหมอ

ถามแล้วก็ยินดีกับคุณบุ๋มนะฮะ

เป็นคุณแม่ตัวอย่างที่ดีนะครับ

เราทราบอยู่ว่าการที่อายุเกิน
ปกติเล็กน้อยในการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ คุณแม่ตั้งครรภ์ได้อย่างปกติ
น้องอเล็กซ์แข็งแรงสมบูรณ์นะฮะอันนี้คือคือสรุป สุดท้าย
นะฮะ ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
นะครับ ในนามของโรงพยาบาลนะครับก็ ก็ยินดีที่ว่ามีคุณบุ๋มเนี่ยฮะให้ความไว้ใจของโรงพยาบาลนะครับ
การที่จะทำให้ คุณแม่นะครับที่อายุ สามสิบ กว่าขึ้นไปนะครับตั้งครรภ์ที่จะแข็งแรงเนี่ยครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าต้อง
เอ้าสามีพี่ก๊อตไม่ได้มาเหรอคะ
ส่วนน้องเนี่ยค่ะอย่างที่ทราบน้องอเล็กซ์ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องตู้อบค่ะ

แม่บุ๋มเนี่ยเขาไปดูหมอดูมาก่อน
คือมันเป็นเริกที่ดีมากนะคะที่ทำให้ลูกแข็งแรง
แล้วก็อย่างที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้คือ

ดูผอมลงแล้วสวยขึ้นมาก งงมากแบบ
คลอดลูกวันเดียวแล้วจะมานั่งแถลงข่าวได้แบบนี้คือต้องสตรองเบอร์ไหนตอนที่เราคลอดเนี่ยไม่ได้
ลุกยังไม่ได้เลยอะ หน้าตานี่คือสวยผ่องใสมาก

หรือว่าอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะก็กลัวนั่นกลัวนี่
ใช่นะคะแล้วก็ส่วนตัวได้มีโอกาสคุยไลน์กับแม่บุ๋ม
บอกว่าจะออกโรงพยาบาลนะคะวันศุกร์นะคะ

ทั้งหมดทั้งมวลยินดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝากคำถามน้องออนไปอยู่ว่าเลขห้องอะไร

ขอบคุณน้องออนด้วยนะคะตอนนี้อยู่ภาคสนามอยู่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราประมวลภาพทั้งหมดให้ดูพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการบันเทิงนะคะ
ต้อนรับหลานด้วยนะคะน้องอเล็ก

แสดงความยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ